สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านครับ
และนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
รายการที่ยิ่งร้องเพลงห่างจากปีเกิดมากเท่าไหร่
ยิ่งได้คะแนนข้ามรุ่นมากเท่านั้น
ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นคุณลุงหรือว่าคุณป้าครับ
ทั้งหมดนี้จะมาร้องเพลงข้ามวัยกัน
ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วเราได้ตัวแทนของกลุ่มที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นั่นก็คือสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มากับเสียงอันทรงพลัง

ถ้าเปี๊ยกชนะก็อย่าหาว่าเปี๊ยกรังแก่เด็กนะครับ
คือหนูใส่ความสามารถเต็มที่เลยค่ะ

พ่อก็แจ๋วนะครับ
กับแมตช์หยุดโลกนี้หนึ่งคนเท่านั้น ที่จะได้ขึ้นเป็นแชมป์กลุ่ม
และคนนั้นจะเป็นใครไปลุ้นกัน
สวัสดีครับ พบกับรายการแข่งขันร้องเพลงที่เพลงดังเพลงฮิตจากทุกยุค
เพราะนี่คือรายการร้องข้ามรุ่น
ทุกวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นั่นเอง

ซึ่งทุกกลุ่มต้องสู้ข้ามรุ่นกันในระบบไต่อันดับ

ใครชนะจะได้เข้าไปสู้กับผู้ที่อยู่อันดับหนึ่งของกลุ่ม
ซึ่งจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นแชมป์กลุ่มและผ่านเข้ารอบ
โดยเกณฑ์การให้คะแนนยังเหมือนเดิมคือ
ผู้เข้าแข่งขันต้องร้องเพลงให้ห่างจากปีเกิดมากที่สุด
เพื่อสะสมคะแนนข้ามรุ่นเป็นคะแนนพิเศษ
เช่นร้องเพลงห่างจากปีเกิด สิบ ปี จะเท่ากับ สิบ คะแนน
และ สาม กรรมการมีคะแนนการร้องให้คนละ ร้อย คะแนน
เมื่อร้องจบนำคะแนนข้ามรุ่น รวมกับคะแนนการร้อง
ผู้ที่ทำคะแนนได้ดีที่สุดเพียงคนเดียวเท่านั้น
จะได้เป็นแชมป์กลุ่มและเข้าสู่รอบต่อไป
และแน่นอนครับแชมป์ของรายการร้องข้ามรุ่น
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ประสงค์รุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Ultimate มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท สัมผัสใหม่แห่งความหรูหราสะดวกสบาย
เชื่อมต่อทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวครับ
จะเป็นใครก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปครับ
เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาขอเชิญพบกับผู้เข้าแข่งขันได้เลย

เราในรอบที่สองกันเรียบร้อยครับ

ครูสอนร้องเพลงวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ค่ะ
เข้ามาอยู่ในรอบนี้โดยการร้องเพลงอะไรนะครับในรอบแรก

ฝันฝันหวานในเวอร์ชั่นของตัวเองครับ
เข้ามาด้วยคะแนน สองร้อยยี่สิบห้า คะแนนครับ

น้องพอชนั่นเองครับ ผู้แข่งขันที่อายุน้อยที่สุดของรายการเราครับ

มาในรอบแรกครับด้วยเพลงหนุ่มดอยเต่านะฮะ

ชุดพร้อม อุปกรณ์พร้อมเครื่องดนตรีนะครับ
วันนี้ไม่มีนะครับแต่ว่ามีเป็นอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งผมว่าต้องเกี่ยวข้องกับเพลงที่คุณจะร้องด้วยใช่ไหม

แล้วก็ท่านที่ สาม ของเราครับจำได้นะฮะ
เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่เลยครับ อาเปียกของเรามาพร้อมฮาร์เลย์
วันนี้ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์มามีอะไรมาครับ

ไม่ได้นะครับ อดีตทนายความด้วยนะครับ
คนนี้เขาสะสมคะแนนได้มากที่สุดในรอบแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นอาเปี๊ยกและน้องพอชนะครับ
ไปนั่งรอกันก่อนนะครับ
และในยกแรกจะเป็นการสู้กันระหว่างเอิญเอิญชลพัฒน์
ปะทะน้องพอชพาทิสนัท
และคนแรกที่จะลงแข่งในศึกนี้
เธอคือครูสอนร้องเพลงมากประสบการณ์
ซึ่งในรอบออดิชั่นเธอมากับเพลงรักหวานๆ
กับน้ำเสียงหวานใส
และการร้องที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
แต่ก็ยังไม่โดนใจกรรมการมากนัก

มันอาจจะไม่ได้มาจากความรู้สึกหรือจินตนาการ
จึงทำให้เธอผ่านเข้ารอบมาด้วยคะแนนรวมเพียงแค่

เอิญก็ทำการบ้านแบบเรื่อง feeling มาโดยเฉพาะค่ะ

วันนี้ร้องเพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมค่ะ

จากเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบเอ็ด คะแนน
เธอจะทำได้ดีจนกดดันน้องพอชได้มากแค่ไหน
ที่เลือกเพลงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างโชว์ feeling ค่ะ

ที่มีท่อนประหารเสียงสูงจรดฟ้า
และเสียงต่ำปานเหว

คือหนูใส่ความสามารถเต็มที่เลยค่ะ

ไปฟังพร้อมกันได้เลย

นะฮะ อันนี้รู้สึกได้ว่าพอพอ

มณ์ของเพลงทันทีนะฮะ แล้ว

แง่ของ range เสียงที่กว้างมากต่ำ
ก็ต่ำสุดสูงก็สูงสุด ช่วงท้าย

อีก octave หนึ่งนั้นก็โอ้โหก็แอบ

เข้ารอบต่อไปจะได้ จะได้
Perfect ค่ะ ทีนี้

ที่ เลยทำให้เอิญเอิญ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ

ดูเหมือนว่า เอ่อกำลัง

พอแต่จริงๆแล้วกลับเป็นความ

เพลงมันเจ็บ บางครั้ง

คนร้องสตรองมากๆมันกลับจะ

เพลงมันมันมันทำร้ายเขาอยู่อะมัน

ครับ ยินดีด้วยครับคุณเอิญเอิญครับ
ตอนนี้หนูก็คิดว่าคะแนนของเราวันนี้น่าจะ

วดีค่ะ สำหรับคุณ

จากคะแนนข้ามรุ่นไป ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ได้จากคณะกรรมการเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบสอง คะแนนครับ
เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ ยินดีด้วยครับ เพราะคิดว่าคะแนนที่พี่เอิญเอิญทำมาได้
ก็คิดว่าสูงครับพอคิดว่าพอสู้ได้อะครับ น้องพอชครับ
พี่กันเอิญเขาทำไป สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนครับ มั่นใจไหมว่าจะทำได้มากกว่านั้น
มั่นใจค่ะ มั่นใจนะครับมาชุดขนาดนี้ครับจะร้องเพลงอะไรครับ
จะมาร้องเพลงเจงกิสข่านครับ เจงกิสข่าน เพลง เก่า มากนะฮะ เต้นกระจายโอ้โ หนี่คือ เพลงคือเพลงนี้เนี่ย ปี
สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะฮะ คือดังในเมืองไทยเนี่ย นี่
แล้วรู้จักเจงกิสข่านไหมฮะว่าตัวจริงมัน รู้จักครับ
เหรอเขาเป็นใครฮะไหนลองเล่าให้ฟังนะฮะ เขาเป็นนักรบชาวมองโกที่เก่งกาจครับ นี่
จำมาจากเนื้อเพลงหรือเปล่าฮะเอามาเล่าเนี่ยฮะ
ข้อมูลแน่นครับ จากเพลงเจงกิสคานครับ น้องพอสจะมีคะแนนข้ามรุ่นตั้งไว้ที่ สามสิบสี่ คะแนนครับ
คะแนนข้ามรุ่นของน้องพอร์ชก็มากกว่าหนูประมาณสิบกว่าคะแนน น่าจะพอสู้ได้อยู่ค่ะ
พอดคิดว่าพอดสู้ได้อะครับเพราะก็มีดาบด้วย แล้วก็มีมีดด้วยนะครับ คิดว่าก็สู้ได้ครับ
ลับเข้าสู่ร้องข้ามรุ่นกับการดวลเสียงในรอบ Battle สาย A ที่เป็นการดวลกันระหว่างครูสอนร้องเพลงเสียงหวาน เอิญเอิญชนลพัฒน์ปะทะหนุ่มน้อยหน้ามนเสน่ห์เหลือล้นพอชพาทิศนัท
ซึ่งในช่วงที่แล้วเอิญเอิญก็ร่ายมนต์สะกดด้วยเสียงหวานๆจนกรรมการหลงไหล
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
Groove บางอย่างที่มันจะเข้ากับดนตรีมันหายไป

สองร้อยเจ็ดสิบสามคะแน น กับ
เจ็ดสิบสาม คะแนนที่เอิญเอิญตั้งไว้ ก็ถือว่าเยอะมากๆ
ตอนนี้งานหนักก็อยู่ที่หนุ่มน้อยหน้ามนอย่างน้องพอสแล้วล่ะครับ
ว่าจะรับมือกับพี่เอิญเอิญยังไง
พอดคิดว่าพอดสู้ได้อะครับ
เพราะเตรียมตัวมาดีมากครับ
บอกเลยว่าหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนนี้ไม่ยอมง่ายๆแน่นอน

จากทีเด็ดการเลือกเพลงที่มีคะแนนข้ามรุ่นมากแล้ว
เขาคนนี้ยังมีไม้ตายที่คอยมัดใจกรรมการอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงที่ซุกซน
ไอ้หนุ่มดอยเต่ามันเช่าว่าจอย
หรือเสน่ห์ที่ล้นจนเกินห้ามใจ

และนั่นจึงทำให้หนุ่มน้อยคนนี้ผ่านเข้ารอบมาด้วยคะแนนรวมที่สูงมากถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนน
ก็พกอาวุธมาเต็มเลยครับ
เอาละครับกับกำแพงข้ามรุ่น ที่เอิญเอิญตั้งไว้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม
คะแนน น้องพอชจะทลายกำแพงนี้ลงมาได้หรือไม่
เพลงนี้เป็นเหมือนนักรบไม่ยอมแพ้ครับ ถือว่าเลือกเพลงได้ค่อนข้างดีครับ
เพราะเพลงนี้มีคะแนนข้ามรุ่นถึง สามสิบสี่ คะแนน
แต่ก็ต้องเสี่ยงเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยากและต้องใช้พลังเยอะ
พัดคิดว่าพัดจะสู้ได้กับความมั่นใจครับ
ไม่รู้ว่างานนี้น้องพอชจะสามารถเอาชนะความยากของเพลงนี้ได้หรือไม่
พิสูจน์พร้อมกันได้เลย
ฮะ ฮุ ฮะทุกคนระบือลือไปใครๆพักกัน
สยบเจงกิสข่าน
ต่างคนยอมสู้ว่าเขา

รุกไปที่ไหนใครอยากคว้างรีบเปิดทางแล้ว
พื้นดินสถานไปทั่วทิศ
แต่ชีวิตพวกมันกระเด็นเลยคิดฆ่ามันซะ

ครองแดนดินเขาคือเจ้าถิ่นโลกนี้
เจงเจงกิสข่าน ลุกไปที่ไหนใครอย่าขวางรีบเปิดทาง
เจงเจงเจงกิสข่านพื้นดินสถานไปทั่วทิศ
แต่ชีวิตหัวมันกระเด็นเลยเข็นข้ามันซะโอ้โอ้โอ้
โอ้ บุกถล่มให้ลงดินว้าอาอา
ครองแดนดินเขาหรือคือเจ้าโลกา
คุณชับเรื่องน้ำมองโฟกเร่งเร่งชอบกันตรงกลางชาติทุกคน
ฮะ ฮุฮะทุกคนระบือลือไปใครๆพักกันสู่ทุกสถาน
ฮะ ฮู ฮะ ยกทัพราวีตะลุยบุกกล้าลุกทุกดินแด
ทุกแคว้นเกรงกลัวจนตัวสั่นไม่หันมาสู้ต่างคนยอมสู้ว่าเขาคือราชสีห์
เจงเจงเจงกิสข่านพื้นดินสถานไปทั่วทิศและชีวิต หัวมันกระเด็นเลยเข็นคอมันซักโฮโฮโฮโฮ

พื้นดินสถานไปทั่วทิศ
เป็นชีวิตพวกมันกระเด็นเลยเก่งคอมัน

รองแดนดินเขาหรือคือเจ้าโลกา
เราไปฟังคอมเมนต์จากกรรมการกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจากพี่ชมพูครับ มีทั้งสิ่งที่ชอบและสิ่งที่รู้สึกยังไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกใจ
คือสิ่งที่ชอบคือน้องเป็นคนที่มีความสามารถในการร้องดีมาก ครับ
จังหวะดีการควบคุมเสียงก็ถือว่าดีแต่เพลงนี้ยังมีช่วงต่ำช่วงแรกๆนะครับ
ซึ่งเป็นเป็นต่ำที่ต้องมีพลังด้วย น้องก็เลยอาจจะเป็นด้วยความที่เป็นเด็ก
ตรงนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์มากนักแต่ก็ไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่แย่ครับถือว่าใช้ได้
เอ่อรู้สึกเหมือนพี่ภูเหมือนกันพอพอดีมันมีช่วงแรกอะลูกที่มันเป็นเสียงต่ำเนาะ
แล้วพี่นี้ก็พยายามฟังอยู่ว่า ลูกกำลังจะเล่าเรื่องว่าอะไร
ทำไมถึงฟังไม่รู้เรื่องอะครับขุนขุนพลนักรบระบือเกรียงไกรเก่งกาจชาติขุนพล
ไหมฮะ เอาคะแนนเต็มไปเลยลูก
ด้วยพลังอะค่ะ อย่างที่พี่ภูบอกว่ามันมันได้ในอายุเท่านี้ทำได้เท่านี้คือคือเก่งมากแล้ว
คราวนี้พี่นี้ก็อยากได้ยินเพลงที่มันที่มันมีมีโน้ตอะไรหรือที่หนูสามารถใช้เทคนิคของการร้องได้ได้เยอะกว่านี้
อันนี้มันเป็นเพลงเหมือนเป็นเพลงเล่าเรื่องที่ต้องใช้พลังสูงมากๆเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ฝากไว้นะลูกนะ
โดยส่วนตัวเนี่ยผมกลับชื่นชมนะ ในการที่ต้องร้องในคีย์ต่ำๆตลอดทั้งเพลงเนี่ยโน้ตเนี่ยชัดเจนมากนะครับ
Pitch เนี่ยถูกต้องหมดเลย แล้วก็ยังสามารถใส่อารมณ์ ความเป็นนักรบเข้าไปได้เนี่ยได้อย่างเหลือเชื่อ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันยากที่จะใส่เข้าไปอะมันเสียงมันจะต้องอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูว่ารวมคะแนนออกมาแล้วจะเป็นอย่างไร เป็นเพลงที่ร้องยากแต่ว่าถือว่าร้องได้ดี
หนึ่งอย่างที่สำคัญก็คือได้คะแนนข้ามรุ่นไปถึง สามสิบสี่ คะแนนตุนไว้แล้วนะครับ
ที่เหลือจะได้จากกรรมการนะครับ เพราะฉะนั้นเชิญลงคะแนนได้เลย
เพลงนี้ได้คะแนนข้ามรุ่น สามสิบสี่ คะแนนครับเพราะคิดว่า เพราะก็ยังจะมีสิทธิ์ชนะครับ
มัน ถ้าผลจะออกมาเป็นยังไงเอิญไม่ได้เสียใจค่ะ
เพราะว่าเอิญก็ทำเต็มที่ในของเอิญแล้ว
มีเพียงแค่แชมป์เท่านั้นครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ใครที่ทำคะแนนสูงสุดจากสองคนนี้ครับจะมีสิทธิ์เข้าไปชิงกับคุณเปียกครับ
อันดับหนึ่งของกลุ่มนะฮะเพื่อที่จะหาแชมป์ที่จะเข้าสู่รอบต่อไปนั่นเองครับ
คุณเอิญเอิญร้องไปเรียบร้อยครับตั้งคะแนนไว้ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามคะแนนครับ
น้องพอชเมื่อสักครู่ร้องเพลงเจงกิสข่านไปเรียบร้อยครับ
น้องพอสจะต้องทำให้ได้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนครับ
ถึงจะเข้าไปชิงกับอาเปียก และสำหรับรอบนี้ครับ
คะแนนที่น้องพอชทำได้คือ
กับผลงานที่เอิญเอิญตั้งไว้สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน
ถ้าน้องพอชต้องการจะทลายกำแพงนี้ลงมา ทางเดียวเท่านั้น
ต้องทำคะแนนรวมให้ได้มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนขึ้นไป
กับผลงานที่น้องพอชทำไป จะโดนใจกรรมการแค่ไหน
คะแนนที่น้องพอสทำได้คือ

ใครจะเป็นผู้ชนะในยกนี้กันแน่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ที่ทำผลงานได้ดี จนโกยคะแนนจากคณะกรรมการไปได้ไม่น้อย
สองร้อยเจ็ดสิบสามคะแนน
ปะทะกับน้องพอชพาทิสนัทที่ขนเสน่ห์และความน่ารักมาขอมัดใจกรรมการ เจงเจงเจงอิสคา

เขาก็ยังจะมีสิทธิ์ชนะครับ

ตั้งไว้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน
น้องพอชจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่
รู้ผลพร้อมกันได้เลย
คะแนนที่น้องพอชทำได้คือ
สองร้อย พัดคิด ว่ายังมีสิทธิ์ที่พัดจะเข้ารอบได้ค่ะ

มันดีที่สุดแล้วค่ะ มันก็เทียบยากอะค่ะ สองร้อยห้าสิบแป
คะแนน
นั่นหมายความว่าในรอบนี้ครับผู้ชนะคือคุณเอิร์นเอิญ

สำหรับน้องพอชและ สองร้อยห้าสิบแปด คะแนนครับ

ถ้าวันหลังก็จะมาสู้ต่อครับ

และแล้วเอิญเอิญก็สามารถเอาชนะน้องพอชไปได้
ทำให้เข้าไปชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มกับอาเปียกปัญญา
ผู้ที่ทำคะแนนในรอบออดิชั่นสูงสุดในกลุ่มนี้
ถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน
ก็อย่าประมาทนะครับ ถึงจะแก่แต่ก็เก๋านะครับ
รอบนี้เจออาเปียกแล้วเอิญต้องร้องก่อนอีกแล้ว
หนูก็เลยแบบว่าอะทำให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ซ้อมมาค่ะ เพลงที่คุณจะร้องในตอนนี้คือเพลงอะไรครับ พูดเหมือนจำทำเหมือน
ยังคงใช้กลยุทธ์เลือกเพลงสมัยใหม่เข้าสู้เหมือนเดิม
กับเพลงนี้ที่มีคะแนนข้ามรุ่น ยี่สิบเอ็ด คะแนน
เพราะเพลงนี้ต้นฉบับเป็นนักร้องระดับดีว่าอย่างนิวจิ๋ว

เพราะว่าเราต้องโฟกัสทั้งจุดโชว์ของพี่จิ๋วจุดโชว์ของพี่นิว
แต่เอิญเอิญทำการบ้านมาดีมากค่ะเอิญเอิญ มั่นใจค่ะ
มาดูกันครับว่าเธอจะนิ่งพอหรือไม่ไปดูกัน
ไม่ต้องพูดว่าเธอเสียใจ ให้อภัยมันก็เหมือนเดิม เดี๋ยวก็เริ่มทำอีกซ้ำไป
พอกันทีไม่ต้องสัญญา ไม่ต้องมาทำให้เชื่อใจ
เก็บคำว่ารักเธอคืนไปไม่เอา
ไม่อยากให้น้ำตาฉันไร้ค่าอีกต่อไป
ไม่ใช่เธอหนาว
ต่อให้พูดเหมือนจำเธอก็ทำเหมือนเธอ
ไม่เอาแล้วฉันขอเดินจากไปจากตรงนี้
พูดเหมือนจำเธอก็ทำ ทำอยู่ดี
พอเธอพอเธอขอเหอะสักที
โอกาสไม่มีให้อีกแล้ว No, no.
ไม่เอาแล้วไม่อธิบาย เพราะสุดท้ายเธอก็ละเลย
พยายามมันสักเท่าไร และสุดท้ายเธอก็เมินเฉย
ทุกๆครั้งที่ลองเชื่อใจ แล้วเป็นไงมันก็เหมือนเคย
ไม่มีอีกแล้วความไว้ใจให้เธอ
ไม่อยากให้น้ำตาฉันไร้ค่าอีกต่อไป
ชีวิตขอเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่เธอนั้น นั้นนั้น
พูดเหมือนจำเธอก็ทำเหมือนเดิ
ไม่เอาแล้วฉันขอเดินจากไปจากตรงนี้
พูดเหมือนจำเธอก็ทำ ทำอยู่ดี
พอเธอพอเธอขอเหอะสักที
โอกาสไม่มีให้อีกแล้ว
มันเกินที่ใครสักคนจะทนไหว
มันเกินที่ใครสักคนจะรับได้
ไม่สนไม่แคร์ได้ยินไหม
กี่คำขอโทษเท่าไรไม่ฟังแล้ว
พูดเหมือนจำเธอก็จำเหมือนเดิ
ไม่เอาแล้วฉันขอเดินจากไปจากตรงนี้
พูดเหมือนจำเธอก็ทำ ทำอยู่ดี
พอเธอพอเธอขอเหอะสักที
พอเธอขอเธอสักทีโอกาสไม่มีให้อีกแล้ว
โอกาสไม่มีอีกแล้ว
คุณเอิญเอิญว้าวโอ้โหอาเปียกครับ ฟังคุณเอิญเอิญ
แล้วคุณคิดว่าทำได้ดีกว่าเขาไหม
ก็ปกติ เป็นคนเจอเด็กๆก็จะมีความเมตตา

แสดงไม่มีปราณีครับ วันนี้อาเปียกจะจัดเต็มครับ

เป็นคนมีศักยภาพสูงมากทำได้หลากหลายแนวมาก
คราวนี้สิ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือ
เวลาเราขึ้นท่อนสูงเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องยิงไปเลยทีเดียวก็ได้
แบบคือเหมือนไล่ไล่ค่อยๆไล่ขึ้นมันจะทำให้การฟังของคนฟังอะค่ะ
Smooth มากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นการทำลายเสียงของของตัวเองด้วย
อันนี้ถือว่า เป็นเพลงยากและทำได้ทำได้ดีจากคนที่ฟังเพลงนะคะค่ะ
คือร้องดีนะวันนี้ร้องดีทั้งสองเพลงเลย
แต่มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแล้วก็พยายามดู
ผมอยากแนะนำว่าไปฝึกเต้น
เราเต้นแต่เต้นแต่แขนอะขาเราไม่ได้โยกไปด้วยเลยอะ
ซึ่งแบบไม่ได้หมายความว่าต้องเต้นตลอดนะแต่ว่า
มันจะส่งผลให้ในการร้องในแต่ละช่วงเนี่ย
มันจะมีการเน้นที่เหมาะสม

ทำให้คุณลุงเขาหนาวขึ้นมาอีกนิดนึง

แต่ท่าเต้นของเรามันดูเคอะเขินหน่อยๆนะ
นอกนั้นในเรื่องของการร้องอยากจะบอกว่า
ค่อนข้างดี เพราะว่าตั้งแต่สตาร์ทเนี่ย
อยู่ในเลนส์ของการร้องที่แบบเนื้อเสียงออกมาสวยเลย

ไอ้ครั้งแรกเนี่ยมัน มันแพ้เพลงอะ แต่หลังจากนั้นอะเออเหมือนเหมือนแบบรู้สึกก็เลยปล่อยออกมาได้เต็มขึ้นเต็มขึ้น
โดยรวมต้องบอกว่าศักยภาพของการร้องยังดีอยู่ ไม่ perfect ก็ใกล้แล้ว
นี่ยินดีด้วยนะครับผม
คุณมีคะแนนข้ามรุ่นตั้งอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับ ต้องการคะแนนให้มากที่สุด
เพื่อที่จะไปกดดันอาเปียกซึ่งจะร้องในช่วงต่อไปครับ
ขอเชิญกรรมการลงคะแนนได้เลยครับ
ศึกตัดสินที่มีตำแหน่งแชมป์กลุ่มเป็นเดิมพัน
กับคะแนนข้ามรุ่นที่ตุนไว้ถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนน
จากผลงานที่ทำไปจะโดนใจกรรมการมากแค่ไหน
หนูคิดว่าคอมเมนต์จากพี่ๆกรรมการนะคะก็
ก็เลยคิดว่าอะคะแนนน่าจะใกล้ๆเดิม
ไปร่วมลุ้นผลคะแนนของเธอพร้อมกันได้เลย
เดินไต่มาจากอันดับสามครับ

คะแนน

สูงมากๆ สูงกว่าเพลงที่แล้วด้วยซ้ำ
พอใจไหม พอใจค่ะ
น้องเอิญเอิญได้คะแนน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะครับ
รับรองว่ายังไงก็สู้กับน้องเอิญได้
ถึงเวลาปล่อยอาวุธนะครับผม
เก้า คะแนนขึ้นไปทำได้ไหมครับ

เต็มที่กับเพลงอะไรครับอาเปียก
เพลงถ้าฉันเป็นเขา

หกสิบสี่คะแนน โอ้โหได้เปรียบมากเลยฮะ
สี่คะแนน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ และที่สำคัญเรื่องการสื่อสารอารมณ์เพลง
เปี๊ยกก็ไม่เป็นรองใครแน่นอน สู้อย่างเต็มที่สุดใจขาดดิ้นแหละครับ
แต่รุ่นใหญ่ มาลุ้นกันต่อกับรอบ battle ของสาย A กลุ่ม สอง
ที่เป็นการปะทะกันของสองวัยสองคม และเพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่มไปให้ได้
ช่วงที่แล้วเอิญเอิญจึงจัดหนักจัดเต็มโกยคะแนนมาได้มากมาย
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนน
สำหรับอาเปียนะคะ หนูเอาจริงนะคะ
แต่นั่นก็คงทำให้หนุ่มใหญ่วัยเก๋าคนนี้กลัวไม่ได้
วันนี้ต้องขออนุญาตรังแกเด็กหน่อย รังแกเด็ก เพราะใน

เขาทำผลงานได้ดีชนิดแบบลอยเข้ารอบมาด้วยคะแนนที่สูงมากถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนน เพราะฉันเคยทิ้งใคร
นอกใจเขามาหาเธอ
เขาก็ต้องเจอกับความเย็นชาจากฉัน

ผมว่าพี่ป้างมีมีหนาวฮะ

รอบนี้อาเปี๊ยกสู้ตายแน่นอน
ที่เพลงที่อาเปี๊ยกเลือกมาก็คือเพลง
แค่คะแนนข้ามรุ่นก็น่ากลัวแล้วครับ

ยิ่งเสริมด้วยอารมณ์เพลงที่โดดเด่น

เรื่องการสื่อสารอารมณ์เพลง
เสียงในความเป็นร็อกเกอร์ของอาเปียกครับ
อาเปี๊ยกก็ไม่เป็นรองใครแน่นอน
ก็คงไม่ยากที่จะทำลาย
ถ้าเปี๊ยกชนะก็อย่าหาว่าเปี๊ยกรังแกเด็กนะครับ
อาเปียกจะทำได้ดีแค่ไหน
พิสูจน์พร้อมกันได้เลย

เพลงนี้ผม

ไม่ค่อยดี มีอาการ
หน่วงของการร้อง ไม่
ตามบีท แต่

ของอารมณ์เพลง ถ่ายท

แต่ว่าประคองเพ

ของพี่เปียกนะฮะ

เคยอะแต่ คือด้วย

เท่าไหร่ มันยากจัง

ที่จะจูงมือเขาไปด้วย แต่ข้อดีของอาเปียกคือเสียง ที่ดีเหลือเกิน
หนูไม่รู้ว่าคะแนนจะออกมายังไง เพราะคะแนนตั้งต้นก็สูงเหลือเกินค่ะเอิญเอิญ
สูงจริงๆครับ หกสิบสี่ คะแนนนี้นะฮะสำคัญที่ทำให้คนนี้เป็นแชมป์กลุ่ม
และเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับเชิญกรรมการลงคะแนนได้เลยครับ
ไม่ค่อยพอใจกับผลงานการร้องของตัวเองเท่าไหร่ครับแรงไม่ค่อยดีครับ
ถึงจะมีบาดแผลอยู่บ้างเล็กน้อย แต่ก็เชื่อว่าคะแนนข้ามรุ่นที่ตุนไว้ถึง หกสิบสี่ คะแนน
ก็น่าจะทำให้อาเปียกได้คะแนนไปไม่น้อย
แค่คะแนนข้ามรุ่นเขาก็น่ากลัวแล้วค่ะ แถมยังฝีมืออาเปียกอีก ก็
หนูก็รู้สึกว่าหนูอาจจะมีสิทธิ์แพ้ค่ะ
ใครจะชนะและขึ้นเป็นแชมป์กลุ่มกันแน่
ลุ้นผลพร้อมกันได้เลย
แชมป์ของกลุ่มนี้จะเป็นใครครับ
และผู้ที่จะเดินต่อไปครับ
เพื่อที่จะไปสู่แชมป์และมีโอกาสรับ
กับการร้องเพลงนี้ครับอาเปียกคะแนนของคุณ คือ
คุณต้องการมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า คะแนนครับ
วันนี้คุณเปียก ทำได้
ทำได้ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ
คะแนน นั่นหมาย

กายไม่ได้แบบสมบูรณ์คืออาจจะมีความเหนื่อยความล้าความไม่สบายหลายๆอย่างอะค่ะแต่ว่า
เอาพี่ก็ว่าไม่แน่นะมันก็มีสิทธิ์เฉือนกันได้
ขอเสียงปรบมือให้กับอาเปียกนะครับผม ครับ
และแน่นอนครับแชมป์ของกลุ่มในวันนี้ครับ
มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลใหญ่ของเราครับ
คือคุณเอิร์ธเอิญ
และเราก็ได้ตัวแทนแชมป์กลุ่มสองเป็นที่เรียบร้อย
เรียกได้ว่าชนะไปแบบเฉียดฉิวมาก

และสัปดาห์หน้าการต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์กลุ่ม

แชมป์กลุ่มเท่านั้นครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้ครับ
ที่งานนี้ฟาดฟันกันอย่างเอาตาย
ต้องบอกว่าศักยภาพของเขาเนี่ยคือศิลปิน
คะแน น และไม่ยอม ง่ายๆเพื่อคำว่าแชมป์

ไม่ใช่ปัญหา ปูหนีบอีปี

ความไม่ perfect นั้นอะมันดัน perfect ว่ะ
จนกรรมการต้องขอยอมแพ้

ไปคุยกัน ไหม อ๋อ ไป คุยกันเองแล้วใครอยากเข้ารอบก็มาบอกอะไร
ก็สวยขึ้นได้ครับ สามร้อยยี่สิบสามคะแนน รักที่
สียดายน้อง ห้ามพลาดเด็ดขาด

รักที่เสียดายน้อง
ภาพคลาดเด็กขาด